ช่วง สิบสาม นาฬิกาคือบ่ายโมงตรงที่ผ่านมา
ที่ตึกออยกระทรวงสาธารณสุขเกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถตกจากลานจอดรถชั้นหก
แต่คนขับและคนที่โดยสารอยู่ในรถไม่เป็นอะไร

ส่วนสาเหตุเขาบอกว่าเกิดจากเกียร์ค้าง
ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

ซึ่งภาพกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกไว้ได้

เขากำลังจะขับออกจากลานจอดรถชั้นที่
ของตึกออยภายในกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็เอื้อมไปเปิดประตูฝั่งซ้าย

จากนั้นเขาก็มาสตาร์ทเครื่อง
แต่จู่รถมันถอยหลังค่ะ
ถอยไปเรื่อยจนไปกระแทกพื้นด้านล่าง
ก็คือพื้นตั้งแต่ชั้นหกถึงชั้นหนึ่ง
ขณะที่คนขับและหญิงสาวกระโดด

บ่ายโมงตรงที่ผ่านมานี่เองนะคะ

หลังคาเนี่ยเสียหายนะคะ
ชิ้นส่วนบางชิ้นหลุดกระจาย

อายุห้าสิบเจ็ดปีคนขับเปิดเผยว่าได้ยื่นขาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาได้ยื่นขาเข้าไปในในรถก่อนครึ่งตัวประมาณว่าไปสตาร์ทรถก่อน
แต่ปรากฏว่าเกียร์มันเกิดค้างนะคะ
ก็เลยทำให้รถมันถอยหลังลงจากชั้นหกลงมากระแทกพื้นที่ชั้นสาม
กระเด็นตกลงมาข้างล่างต่ออีกทีหนึ่ง
แต่ก่อนรถจะตกลงมาเนี่ยทั้งสองคนก็คือผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงเป็นคนที่กำลังจะขึ้นรถเป็นผู้โดยสารไปด้วย
กระโดดออกมาได้ทันค่ะปลอดภัยทั้งคู่เลยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุ สอง ชั่วโมง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขช่วยกันเก็บกวาดซากปูนของกำแพงอาคารจอดรถ
เพราะว่าทะลุผ่านกำแพงอาคารจอดรถออกไปเลยเนี่ยนะคะ
ชิ้นส่วนของกำแพงมันไปตกอยู่ที่พื้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บกวาด
ซากรถก็ต้องเก็บด้วยเพราะว่ามันก็กระเด็นกระจกมันก็แตกกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ประกันภัยของรถคันนี้บอกว่ารถคันนี้ทำชั้นหนึ่งไว้ค่ะประกันชั้นหนึ่งไว้
บริษัทก็จะดำเนินการซ่อมตามข้อกำหนดของกรมทันนะคะ
ส่วนขณะนี้เจ้าของรถต้องเข้าให้ปากคำกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีแล้ว
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะ
หลายคนนะถามถึงเรื่องของ ทะเบียนรถเพราะว่าต่อเนื่องจากข่าวลอตเตอรี่เมื่อสักครู่นี้ ค่ะ อา
เก้าสี่ กรุงเทพมหานครนี่ไง
เลยนะคะแปดสองเก้าสี่ใช่ไหม?
ใช่หนึ่งไม่นับแล้วกันนะแปดสองเก้าสี่กรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูรอลุ้นนะ สิบหก ตุลาคม นี้ค่ะ รอลุ้นอังคารหน้า ค่ะอังคารหน้า